คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องนี้กันหน่อย
เฟซบุ๊กของตำรวจโรงพักคลอง สิบ
ที่จังหวัดปฐุมธานีเขานำเรื่องราวเหตุการณ์เข้าไป
จับกลุ่มหนุ่มหลอนคนหนึ่งมาโพสต์เอาไว้
คือเขาไปจับหนุ่มคนนึงอะค่ะที่เขา
อ้างว่าได้รับบัญชาจากเบื้องบน

ค่ะ ก็เลยบุกเข้าไปที่วัดพืชอุดมที่เขามีการจัดแสดงรูปปั้นนรกสวรรค์อะไรแบบนี้ค่ะ
เข้าไปทำลายในนั้นเป็นรูปปั้นเปรตแล้วก็รูปปั้นยมทูตพังเสียหายหมดเลย

เขาสั่งมาทำอะไรทำลายนรก ผมจะทำลาย เนี่ยเดี๋ยวไปตรวจสอบละเอียดอีกทีนึงตรวจเรื่องตรวจ จะทำลายอะไร เป็นไงครับเบื้องบนบัญชามา
เออคือดูอาการเขาก็ไม่ปกติแล้วค่ะดู

ทีนี้ถามว่าบุกเข้าไปทำลายรูปปั้นเปรตยมทูตแล้ว

นี่เป็นโซนนรกเข้าไปดูในห้องกระทะทองแดง
ไปพบว่าเปรตถูกทุบลงมานอนแขนขาหักอยู่ที่พื้นค่ะ
เสียหายหมดทุกตัวเลยดู สิ โอ้โฮ พัง อ๋อ เป็นเปรตแบบนี้
ค่ะ อีกห้องหนึ่งห้องต้นงิ้ว ห้องนี้นะคะ
ทั้งเปรตทั้งยมทูตคอหักขาหักถูกหนุ่มคนนี้
บุกเข้าไปทุบทำลายเสียหายพังเรียบเลย
ตำรวจโรงพักครองสิบสองให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะ
หนุ่มคนนี้เขามีอาการหลอนเหมือนเมายาเสพติด
บุกเข้าไปในวัดพืชอุดมที่จังหวัดปฐุมธานี
ในวัดเนี่ยมีรูปปั้นแบ่งเป็นโซนนรกโซนสวรรค์
ตามความเชื่อในพุทธศาสนา หนุ่มคนนี้เขาตรงไปที่โซนนรกก่อนเลย
แล้วก็ตระโกนขึ้นมาว่าเป็นบัญชาเบื้องบนให้ทำลายนรก
จะได้ไม่ต้องมีคนตกนรกต่อไปจะมีแต่คนขึ้นสวรรค์เพียงอย่างเดียว
จะดีเหรอแล้วคนเลวอะ จะขึ้นสวรรค์กันหมดเลยเนี่ยนะ
ก็เลยไปทุบทำลายนะคะที่ห้องกระทะทองแดง
แล้วก็ห้องต้นงิ้วจนพังเสียหายอย่างที่เห็นไป
มีคนเห็นก็เลยแจ้งตำรวจมาจับตัวไปอะค่ะ ค่ะ